ตามธรรมเนียมปฏิบัติของคนจีนเนี่ยวันนี้วันไหว้ใช่ไหมฮะ
เขาเรียกว่าวันซาจั๊บซึ่งช่วงเช้ามืดจะมีการไหว้เทพเจ้า
และปีนี้ปีนักศัตริย์คือปีวอก
เขาก็เลยมีการเดินทางไปไหว้สารเจ้าเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
ที่เยาวราชจะมีสารเจ้าเจ้าพ่อเฮ่งเจียอยู่นะครับ
การเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในการต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ของชาวจีนนะครับ
รายงานมาจากศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียเยาวราชครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนทยอยเดินทางมาไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียที่เยาวราชกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดค่ะ
นอกจากจะเป็นการเสริมสิริมงคลก่อนการเริ่มต้นปีใหม่ปีวอกในวันพรุ่งนี้แล้ว
หลายคนยังได้ขอพรให้ค้าขายร่ำรวยอีกด้วยค่ะ
ของไหว้สำคัญที่ประชาชนนำมาไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อแห้งเจียนะคะก็คือกล้วยค่ะ
เนื่องจากเทพเจ้าแห่งเจียเปรียบได้กับราชาแห่งลิง
ทางศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียเองก็ได้จัดเตรียมของไหว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่มาสักการะบูชา
อย่างทูบเทียนกระดาษเงินกระดาษทองและส้มค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนบางคนที่มาไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียในปีนี้
เพื่อขอพรให้ค้าขายร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและเป็นปีชงค่ะ เป็น อยู่ใกล้บ้านด้วย แล้วกงม่าแบบนับถือมานานมากอะเราก็เลยนับถือต่อมาเรื่อยๆแล้วขออะไรก็ได้ผลนะไม่ใช่ไม่ได้
อดภัยการค้าเจริญรุ่งเรืองก็ดีเรื่อยๆเราก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ ถามผู้รู้ว่าเออปีชงปีนี้เป็นอย่าง ชงจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกเออใช่ ด้วยความไม่แน่ใจไงก็ถามผู้รู้ เขาก็บอกว่า ให้มาที่นี่ ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียแห่งนี้มีองค์เทพเจ้าเฮ่งเจียปางต่างๆ แต่ปางที่สำคัญที่สุดคือปางสำเร็จเป็นอรหันต์แล้ว
ชาวไทยเชื้อสายจีนเชื่อว่าเทพเจ้าเฮ่งเจียเป็นตัวแทนของความเก่งกาจว่องไวและปราดเปรื่องเรื่องสติปัญญา ซึ่งเป็นที่สักการะนับถือของประชาชนมานานกว่า สองร้อย ปี ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียจะเปิดให้เข้ามาสักการะบูชาเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลตรุษจีนตลอด สามวัน
สามคืนค่ะ โดยหลังจากการไหว้เทพเจ้าในช่วงเช้าตามธรรมเนียมปฏิบัติจีนแล้ว ช่วงสายจึงจะเป็นการไหว้บรรพบุรุษค่ะ ชดารัตน์โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศาลเทพเจ้าเฮ่งเจียเยาวราช
ขอบคุณมากนะครับสารเจ้าพ่อเฮ่งเจียสื่อถึงเรื่องของความว่องไวความเก่งแล้วก็ความมีสติปัญญา
เฉลียวฉลาดปีนี้เป็นปีปีลิงแต่ว่าเป็นปีลิงไฟนะต้องระวังกันด้วยนะครับ